มุดปราการครับผู้หญิงคนหนึ่งซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟนมาอยู่ดีๆโจรมาจากไหนไม่รู้อะ
ขับตามประกบมาเลยฮะแล้วกระชากสร้อยคอทองคำของเธอไปครับ
ต้องให้แฟนเนี่ยขับตามเลยฮะจะไปเอาคืนสุดท้ายวืดครับไม่ได้ครับ
ฮะ โจรหนีไปได้ฮะนี่ภาพจากกล้องตรงข้ามร้านขายของริมถนน
จะเห็นคนร้ายเป็นชายใส่เสื้อคลุมสีดำครับ เมื่อสักครู่สีเขียวๆนั่นคือผู้ เสียหายนะ ใช่ ใช่
บิดหนีไปตามทางเลย นี่โอ้แล้วกลับรถกลับโอ้ยเกือบโอ้ย สุดท้ายผู้เสียหายล้มลงไปฮะ
เออ คือรถผู้เสียหายพยายามจะขวางอะนะ เออ ลื่นล้มลงไป ใช่ฮะ
โจรไม่ทันครับครับโอ้โหน่าเสียดายฮะคนร้ายก็เลยขี่ลอยนวลไปได้
เหตุเกิดบริเวณหน้าโรงเห็ดช่างแดงในซอยเพชรหึง ยี่สิบหก อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ
คนเสียหายเนี่ยชื่อว่านางสาวเวรุรีดิษยเฉลิมวงอายุสามสิบสองปี
คุณเวรุรีก็มากับแฟนครับนี่ก็บาดเจ็บไปด้วยนะฮะมีแผลถลอกปอกเปิกตามร่างกายเลย
เธอเล่าแบบนี้ หลังเธอกลับจากเดินเล่นที่ตลาดน้ำบางน้ำพึ่งกับแฟน ครับ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้
มากระชากสร้อยคอทองคำหนักสองบาท เธอก็คว้าติดมือไว้ได้ส่วนหนึ่งครับ
สร้อยเธอมันก็เลยขาดไงฮะคนร้ายเนี่ยได้สร้อยไปประมาณหนึ่งคืบ
จากนั้นบอกแฟนแฟนตามเลยตามเลยให้ตามคนร้ายไป
เกือบจะไปตามถึงแล้วฮะเกือบจะชนรถคนร้ายได้แล้วนะ
แต่พลาดอย่างที่เห็นในภาพเลยคือลื่นล้มลงไปครับ ค่ะ
หนูอะไม่ได้ใส่เสื้ออันนี้คือรถตัวเดียวหนูใส่เสื้ออย่างนี้
มันก็เหมือนเปิดเสื้อก่อนมันเปิดเสื้อก่อนแล้วมันก็จับได้สร้อย
พอมันจับได้สร้อยมันมันกำลังอีกมือนึงมันกำลังจะบิดไป
หนูก็จับพระแล้วหนูก็จับสร้อยด้วยความที่สร้อยหนูมันยาว
หนูก็จับอย่างนี้เลยแล้วมันก็คือดึงได้เท่าที่ที่มันดึงไป
ส่วนที่เหลือก็คืออยู่ในมือพอมาถึงโค้งนี้เขาก็จำเขา
หนูก็เห็นแล้วว่าเขากำลังจะยูเทิร์นเขากำลังจะวนรถ
หนูก็เลยหนูก็เลยบอกแฟนว่าชนเลยขี่ชนตรงเลยเนี่ย
ตรงกลางลำมันไปเลยให้มันล้มยังไงก็ให้มันล้ม
แต่เขาอะจังหวะเขาอะโค้งมันเป็นดินแล้วเขาโค้ง
โค้งล้อตามดินหลบทันหนูก็เลยล้มแทน
คราวนี้พวกพี่ที่เขานั่งอยู่เขาก็เลยวิ่งมาถาม
นี่แหละครับคุณเวรุลีเล่าให้ฟังคือโจรดวงแข็งมากจริงนะ
เกือบจะชนได้อยู่แล้วอะหลบหนีไปได้ครับ
แต่คุณเวรุลีกับแฟนก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพพระประแดง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สืบสวนสอบสวน
พยายามจะรวบรวมพยานหลักฐานครับก็คาดว่า
ไม่นานเดี๋ยวน่าจะติดตามคนร้ายมาได้นะครับ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยครับ
อยากให้จับให้ได้เร็วๆนี่ภาพชัดเจนเลยนะฮะ เออ ค่ะ